เราเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คลองหลวงปฐุมธานีให้ฟังว่า
มีแก๊งวัยรุ่นบุกเข้ามาในซอยแล้วก็ปลาระเบิดปิงปอง
ทีนี้พอตำรวจมาถึงเนี่ยนะคะจังหวะนั้นแก๊งวัยรุ่นไม่อยู่แล้ว
แต่แก๊งวัยรุ่นยิงปืนมาแล้วก็โดนดาบอนันต์จนทำให้ดาบอนันต์เสียชีวิต
ทีนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมแล้วนะคะเพราะว่าตำรวจเนี่ยจับตัวแก๊งวัยรุ่นได้
คนที่ยิงน่ะอายุสิบแปดเองนะแล้วเขาบอกแบบนี้
ผมไม่ได้ตั้งใจผมยิงไปไม่รู้ว่าจะไปโดนตำรวจแล้วทำให้ตำรวจตาย
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะถ้าเกิดภาพจากกล้องวงจรปิดฟังตรงนี้
มันจะได้ยินเสียงปั้งจังหวะที่ยิงด้วย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนตีหนึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
ซึ่งทำให้ดาบตำรวจอนันต์อ้อสุวรรณผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม
ที่สพคลองหลวงเนี่ยถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตนะคะ
จุดที่เกิดเหตุอยู่ที่ซอยเอราวันสิบสองตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์
วัยรุ่นเข้ามาป่วนในซอยก่อนปลาระเบิดปิงปองกัน
พอชาวบ้านเขาเห็นเขาแจ้งตำรวจตอนตำรวจมาถึงวัยรุ่นไม่อยู่แล้วนะ
วัยรุ่นไปแล้วแต่ตอนที่ตำรวจกำลังนั่งยองคุยกับชาวบ้านอะ
ปรากฏว่ามีกระสุนยิงเข้ามาแล้วก็โดนตำรวจไปเต็มเลยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่นำตัวกลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีมาเกือบยี่สิบ คน
ไปสอบปากคำค่ะจนรู้แล้วแหละว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มขัดแย้งกัน
มันมีกลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่มเอราวันก็คืออยู่ตรงนั้น
กับอีกกลุ่มคือกลุ่มบ้านพยอมเป็นวัยรุ่นที่วังน้อยอายุทยา
เขาเขาขัดแย้งกันมานานแล้วอะคุณ วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
กลุ่มผู้ต้องสงสัยที่เป็นคนยิงดับตำรวจอนันต์เนี่ย
กำลังตามมาจะเอาคืนไงยังไม่ทันถึงที่เกิดเหตุเลย
ปรากฏว่าหนึ่งในกลุ่มเพื่อนโดนยิงนัดหนึ่งก็เลยไปโรงพยาบาลกันก่อน
เสียชีวิตทีนี้ตำรวจออกหมายจับวัยรุ่นสองคนนะคะ
อายุสิบแปดปีคนนึงชื่อว่าในกายในกายเนี่ยเป็นคนยิง
อีกคนนึงเนี่ยคือในบอลอายุสิบแปดเหมือนกันเป็นคนขี่มอเตอร์
ไซค์โดนไปสามข้อหาค่ะร่วมกันฆ่าเจ้าพนักงาน
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านแล้วก็ร่วมกันยิงปืนในที่สาธารณะ
ตำรวจเขามีหลักฐานไงเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนที่ในกายนำปืนมาใส่กระสุนตรงหน้าร้านชำเขาจับภาพได้พอดีเลย
กายเอากระสุนห้านัดนี่คุณผู้ชมที่วงเห็นไหมนั่นคือปืน
กายเอากระสุนห้านัดใส่ไปอันนี้กายเขาก็รับสารภาพด้วย
กายเนี่ยนะร้องห่มร้องไห้เลยคือเล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะ
ผมยืนอยู่อีกฝั่งถนนผมจะยิงแค่นัดเดียว
แต่กระสุนมันดันออกไปสามนัด ใส่ไปห้าถูกไหม
ตั้งใจจะยิงนัดเดียวแต่กระสุนออกไปสามดังนั้นเหลือกระสุนอยู่อีกสองนัด
กายบอกว่าผมไม่คิดว่าปืนมันจะยิงออโต้แบบนั้น
เดี๋ยวฟังกายหน่อยค่ะเขาร้องไห้เลยนะผมไม่ได้ตั้งใจ
ผมไม่ได้ตั้งใจผมกะยิงนัดเดียวขึ้นแบบบ้านเลย
เข้าไปเฉยไม่ได้ตั้งใจจะยิงเข้าซอย อืมแล้วเองยิงเข้าซอยเลยกี่นัดที่ยิงเข้าไปเลยอะ นี่ดูสามนัดครับเข้าในแม็กผมยัดไปห้านัดแล้วมันเหลือสองนัด
เนี่ยเสียงสั่นแบบนี้เลยค่ะกายเนี่ยเป็นคนยิงส่วนบอลอีกคนนึงเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์บอลบอกว่าผมไม่รู้

เป็นเหตุแบบนี้ฟังบอลหน่อยค่ะ

บอลบอกว่าตอนนั้นกายยิงไปแบบสี่ห้านัดหรือยังไง
แต่เอาเป็นว่าพอมาเจอแบบนี้แล้วค่ะก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
แล้วครอบครัวของดาบอนันต์เนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีการจัดงานศพค่ะ
โดยทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งก็มาร่วมพิธีด้วย
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลเรื่องสวัสดิการ
เพราะว่าถือว่าเป็นการเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
จะได้รับการปูนบำเน็ตเจ็ดชั้นอยู่ที่ยศพันธ์ตำรวจตรีนะคะ
ส่วนทางด้านตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งก็จะมีเงินให้ด้วยอีกส่วนหนึ่ง
แล้วก็มีเงินช่วยเหลือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมแล้ว
ทางครอบครัวก็จะได้เงินเยียวยาช่วยเหลือประมาณสองล้านบาท
แสดงความเสียใจกับดาบอนันต์ด้วยนะคะกับครอบครัวดาบอนันต์ด้วยค่ะ
ก็ฝากน้องเยาวชนเนอะไม่ว่าจะกี่นัดก็ไม่ควรจะยิงด้วยประการทั้งปวง ค่ะ